คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์เนี่ยเพราะอย่างเราเนี่ย
มันก็เกิดขึ้นกับตัวเราเองมาแล้ว
ถ้าคนไม่รู้กับตัวเองเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกหรอกว่า
อย่าไปทำเลยแบบไงอะผมก็โดนโดนมาแล้วเนี่ยอืม
อุทาหรณ์เป็นเป็นอุทาหรณ์ของตัวเองมาแล้ว
มันเป็นบทเรียน
การรอบดูอร่างแรก
คดีนี้จริงๆแล้วมันเกิดจากรายการร่วมด้วยช่วยกัน
ในเวลานั้นนะก็เป็นรายการวิทยุเพื่อสังค
เมกะเฮิรตซ์นะ เอฟ เอ็ม ก็เขารายการก็

จากกว้างขวางนอกจากรายงานทางด้านการจราจรแล้วก็ยังช่วยเหลือสังคมต่างๆ
จุดเริ่มต้นจริงๆมันเกิดตอนประมาณบ่าย
มีคนโทรเข้าไปในรายการ
ดีเจเขาก็รับสายแล้วก็ มีการออกอากาศ
ก็อ้างว่าเป็น ชื่อวิโรจน์
เป็นรปภของสนามบินดอนเมือง
แล้วก็เล่าว่าเขาพบเห็น โชเฟอร์แท็กซี่พลเมืองดี
เก็บเงินของมีค่าจำนวนมากส่งคืนเจ้าของเป็นฝรั่ง
แล้วก็ทางรายการเขาก็ติดต่อประสานงาน
จนท่านทราบว่าเป็น นายสมพงษ์เลือดสหาย
เขานัดแนะมาพบที่รายการ
แล้วก็มีสื่อมวลชน แขนงต่างๆไปทำกัน
เพราะว่าเขาออกอากาศสดๆใช่ไหมเขาไปทำกันเยอะแยะไปหมด

ก็ปรากฏว่าเขาก็มาเล่า เหตุการณ์ว่าเขาเนี่ย รับฝรั่งจากโรงแรมแอมบาสเดอร์
ไปส่งที่สนามบินดอนเมือง
แล้วก็ลืมลืมของไว้เขาเขาเขากลับมาเขาส่งเสร็จ
เขากลับมาตอนเช้ากลับมาก็รับผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง
มาบอกว่าผู้โดยสารอีกคนหนึ่งชี้ให้ดูมีกระเป๋าทรัพย์สินอยู่
สดแปดแสน กว่าบาท แล้วก็มีเช็ค เงินสดอีกสิบแปดล้านบาท
ยังมีโฉนดที่ดินอีก ห้าหกใบ
ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ สื่อมวลชนก็ต้องนำเสนอ

เอารายละเอียดจากปากคำของแท็กซี่คนนั้น

มาก็เผยแพร่ออกไปเพื่อ

ได้ตระหนักว่าสังคมยังมีคนดีๆอยู่นะฮะ
ในขณะที่คนก็สังคมก็ให้การ
ขานรับข่าวนี้มีการ
ขยายผลทีวงทีวีอะไรก็เชิญไปออกรายการ
มีการยกย่องประกาศเกียรติคุณกันให้เงินช่วยเหลืออะไรมากมาย
ปรากฏว่าหลังจากนำเสนอข่าวไปเนี่ยก็

ที่เขาทราบข่าว
จากความจำความดีของนายสมพงษ์เนี่ย

พลเมืองพิเศษเลย มอบเงินอีก
มีรัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายก
มีโอ้หน่วยงานต่างๆแม้แต่เจ้าของอู่แท็กซี่เอง

เขาก็เลยให้ขับรถฟรีสิบห้าวัน
จนเวลาผ่านไปอีกเล็กน้อย ก็เริ่มมีคนตั้งข้อสังเกต
ว่าเอ๊ะ ประจักษ์พยานหลักฐานอยู่ตรงไหน
มีแต่ปากคำของนายสมพงษ์

เรื่องเริ่มจะมาแดงขึ้นว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะจริงไม่จริง
เมื่อเขา การท่องเที่ยวร่วมกับ ตำรวจ ท่องเที่ยว
จะมอบ รางวัลให้
แต่นี้ก็ต้องมีการตรวจสอบไง ที่มาที่ไปของรางวัล
ก็เริ่มชะงักว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ที่นายสมพงษ์
ไม่ปรากฏหลักฐานใดๆเลย

ก็ไม่มีใครยืนยัน
หรือเห็นเหตุการณ์อันนั้นเลย
เราก็ดู ข้อเท็จจริง

ที่คำให้การของ นายสมพงษ์เนี่ย
บอกว่ารับชาวฝรั่งเศส
ไปส่งสถาน สนามบินดอนเมือง

วันนั้นไม่มี ชาวต่างชาติ
ชาวฝรั่งเศสที่ออกจากโรงแรมเลย
ยิ่งมาที่สนามบินดอนเมือง

มามาพบกับฝรั่ง
เจ้าของเงินนั่งร้องไห้อยู่อะ
เขาก็เข้าไป สอบสวนเหตุการณ์วันนั้น

อยู่ในเป็นรปภของสนามบินดอนเมือง

แล้วตำรวจหรือทางการก็ยื่นมือเข้ามา
สืบสวนในทางลับในทางแจ้ง
ก็เริ่มพบว่าเป็นการกุข่าว จากนั้นเขาก็เอาเทปเสียงรอพอชื่อวิโรจน์ที่โทรเข้าไปในรายการร่วมด้วยช่วยกันนะ
กับเสียงของนายสมพงษ์เลือดทหารเนี่ย
เอาไปพิสูจน์ที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ผลปรากฏว่าการพิสูจน์เนี่ย
ตำรวจเชื่อแน่ว่าสองเสียงเนี่ย
ก็เลยเป็นที่มาของ การแจ้งข้อหาในสมพงษ์เลือดทหาร

จำนวนต่อหลักฐานก็รับสารภาพ ว่ากุเรื่องขึ้นมา
เพราะตัวเองพูดคำว่าแค่อยากดังอยากอะไรอย่างนี้

ซึ่งก็จากนั้นก็ได้ได้รับผลกรรม ถูกศาล
ตัดสินจำคุกสามปีข้อหาฉ้อโกงประชาชน

เดี๋ยวชดใช้เงินให้กับผู้เสียหายต่างๆ
แล้วจะได้รับสร้างงานให้คุณสนใจ